คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะมีคนร้ายนะคะประกบยิงเสียรับเหมาก่อสร้าง
ที่เป็นเสียรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้อะค่ะถูกยิงขณะที่กำลังขับรถกระบะ
ไปตรวจงานก่อสร้างบนถนนนะคะที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
ว่าเหตุการณ์นี้เป็นปมขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของการประมูลงานก่อสร้าง
ตอนนี้ได้ภาพรถต้องสงสัยสามคันวิ่งผ่านในเส้นทางที่เกิดเหตุนะคะ
นี่นะคะคือผู้ที่ถูกยิงจนเสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายสุวิทย์พักสุธีโกศลหรือเสียกบค่ะ
เป็นชาวจังหวัดสุราธานีนะคะอายุเจ็ดสิบนะคะ ก็เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างถนนรายใหญ่ของภาคใต้อะค่ะ
เป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดพักสุธีโกศลการก่อสร้าง นี่ค่ะ
กระสุนเนี่ยเข้าที่คอด้านขวาทะลุแก้มซ้ายไปสองแผล
นี่คือสภาพขณะที่กำลังนั่งอยู่ในรถขับรถอยู่นะคะ
แล้วก็ถูกยิงเข้าไปนี่คือหน้าตาของเสียกบนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนปลายพระยาเขาต่อจังหวัดกระบี่ค่ะถนนตรงนั้นเนี่ย
ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างขยายช่องทางการจราจรนะคะข้างทางก็มีเนี่ยค่ะ
รถกระบะอีซูซูสีบรอนเงินก็คือรถของผู้ตายจอดอยู่ริมคูน้ำข้างทาง
หน้ารถก็มีรอยเหมือนรอยชนนะคะในรถมีกองเลือดกองใหญ่มีรอยกระสุนปืนที่พวงมาลัยหนึ่งรู
ห่างออกไปด้านหน้าสิบเมตรเจอรถกระบะของชาวบ้านจอดอยู่
รถของชาวบ้านถูกชนท้ายค่ะครับใกล้ใกล้กันเนี่ยมีปลอกกระสุนปืน
เก้ามอมอตกอยู่ด้วยสองปลอกนะคะ ตำรวจสอบปากคำพยานค่ะ
พยานบอกว่าช่วงหกโมงเย็นเมื่อวานผู้ตายเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาทำถนน
เขาก็ขับรถตรวจงานแถวตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
มันมีรถยนต์ต้องสงสัยสามคันคุณผู้ชมเป็นรถเก๋งสีแดง
คันนี้เป็นรถต้องสงสัยเพราะว่าขับมาประกบรถของผู้ตายเลยนะคะ
มีกลุ่มผู้ชายห้าถึงหกคนได้แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกับมาคุยมาตกลงอะไรบางอย่างกับผู้ตาย
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นเลยนี่คือร่องรอยของกระสุนนะคะขออนุญาตทำเป็นภาพ
เซอร์แบบนี้เหมือนกับเสียงปืนพอดังสองนัดปุ๊บรถของผู้ตายพุ่งชน
ท้ายกระบะของชาวบ้านที่อยู่ด้านหน้าแล้วคนร้ายหนีเลยค่ะมุ่งหน้าไป
เส้นทางตำบลเขาต่อก็จะเชื่อมออกไปพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงได้ ลักษณะ ครับ
เป็นแบบนี้นะคะจากการสอบปากคำพยาน จากพฤติกรรมการลงมือก่อเหตุคาดว่า
คนร้ายเนี่ยคงเป็นมืออาชีพตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้แบบนี้ค่ะสำหรับ
สาเหตุนะคะ อาจจะเป็นเรื่องความขัดแย้งกับชาวบ้านในพื้นที่เพราะว่า
ถนนตรงนี้แล้วก็จะมีการนำเครื่องจักรหนักไปจอดทิ้งเอาไว้ข้าง
ทางเหมือนกับว่ามันไปกีดขวางทางเข้าออกของชาวบ้านแล้วก็มี
เสียงร้องเรียนอยู่บ่อยนะคะอันนี้ประเด็นแรกนะคะอาจจะเป็น
ความขัดแย้งกับชาวบ้านในพื้นที่ หรืออาจจะเป็นความขัดแย้ง
เรื่องของการประมูลงานก่อสร้างถนนค่ะเพราะบริษัทของผู้ตาย
มีงานรับเหมาก่อสร้างหลายจังหวัดเลยค่ะคุณผู้ชมในพื้น
ภาคใต้คือเขาเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างถนนรายใหญ่ครับ
นอกจากนี้นะคะมีข้อมูลว่าบริษัทของนายสวิทย์ผู้ตายเนี่ย
เคยขัดแย้งกับนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดตรัง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เคยถูกคนร้ายลอบวางเพลิงเครื่องจักรหนักสำหรับ
ทำถนนมาแล้วนะคะ มีคนงานของบริษัทเคยถูกยิงมาแล้วนะคะ
นี่ค่ะสามประเด็นหลักหลักนะคะตอนนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการ
ตรวจสอบว่าประเด็นไหนกันแน่ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เสียกบ
คนนี้ถูกยิงเสียชีวิตค่ะ ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่ในพื้นที่
นะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้สพปลายพระยานะฮะ ได้มีการ
ประชุมชุดสืบสวนของภูทรจังหวัดกระบี่ด้วยชุดสืบสวนของ
สพปลายพระยาด้วยนะครับเพื่อจะคลี่คลายคดีแล้วก็ ติด
นะฮะหรือว่าเสียกบจนเสียชีวิตนะครับ ทางตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่ากลุ่มคนร้ายจะหลบหนีนะครับ
แล้วไปได้กล้องวงจรปิดตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ในเส้นทางปลายพระยาเขาต่อ
ซึ่งไปบันทึกภาพรถต้องสงสัยไว้ได้สามคันนี่นะฮะตรงจุดนี้นะครับ
มีคันนึงเนี่ยเป็นรถยนต์รถเก๋งสีแดงนะฮะ แล้วก็สีบรอนเงินอีกหนึ่งคัน
แล้วเป็นพลิกอัพตอนครึ่งสีบรอนเงินอีกหนึ่งคัน รถยนต์สองคันนะฮะสีแดงหนึ่งสีบรอนเงินหนึ่ง
อีกคันหนึ่งคือคันนี้นะฮะ นี่คือรถเก๋งสองคันนะฮะอีกคันเมื่อสักครู่นี้กระบะสีบรอนเงินนะครับ
วิ่งผ่านเส้นทางนี้นะครับเส้นทางปลายพระยาเขาต่อ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ
หลังจากเกิดเหตุ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะไปตรวจสอบเรื่องเวลาที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
เพื่อความแน่ชัดนะครับ ส่วนทะเบียนรถทั้งสามคัน กำลังตรวจสอบอยู่นะฮะ
ว่าสามคันนี้ทะเบียนรถแล้วก็จะไล่ไปถึงชื่อเจ้าของรถ
ว่ามันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือไม่อย่างไร
กระบะนะครับตอนครึ่งนะครับสีบรอนซ์ หนึ่งคันรถเก๋ง นะครับ
คันที่สองที่ที่ที่ผ่านกล้องนะครับรถเก๋งที่สองก็สีบรอนซ์นะครับ
ไม่ทราบนะครับเพราะว่าเราต้องไปไล่กล้องนะครับทุกกล้อง
ตามเส้นทางที่สันนิษฐานว่าจะหลบหนีไปได้
พร้อมมีผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ
ก็ตั้งไว้คงเป็นเรื่องขัดแย้ง
ในเรื่องทางธุรกิจ
นะครับหรือเรื่องส่วนตัวนะครับ
แล้วก็ตั้งไม่ทิ้งประเด็นเรื่องชู้สาวไว้นะครับ
วันนี้ตำรวจยังเชิญนายวิทยาวัฒน์
พักสุธีโกศลลูกชายของเสียกบ

ก็ใช้สถานที่ที่สพปลายพระยานี่แหละนะฮะ
แล้วให้พาไปดูจุดเกิดเหตุที่ถนนปลายพระยาเขาต่อด้วยนะครับ
นายวิทยาวัฒน์บอกกับไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
เพราะตอนนี้ยังไม่รู้ตัวคนร้าย ว่าเป็นกลุ่มไหนนะครับ ค่ะ
แต่ยืนยันว่าพ่อไม่เคยมีปัญหากับใครในพื้นที่นะครับ
ไซส์งานตรงจุดนี้นี่นะฮะที่พามากันเนี่ย
เขาบอกว่าพ่อก็คุมงานด้วยตัวเองเป็นประจำอยู่แล้ว
ส่วนปมความขัดแย้งเท่าที่ทราบ พ่อไม่มีความขัดแย้งกับใคร
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับคดีเก่าในพื้นที่จังหวัดตรังหรือไม่
ลูกชายบอกว่าไม่เชื่อนะฮะเชื่อว่าไม่เกี่ยวนะครับ
เพราะมันเป็นคดีที่เกิดขึ้นมานานแล้วเคลียร์จบไปแล้ว
แต่ยอมรับว่า พ่อเนี่ยกับตัวเขาเองด้วย
มีงานหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้
ซึ่งจะไปขัดผลประโยชน์กับใครหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
แต่ยืนยันว่าเขากับพ่อนะแล้วก็ครอบครัว
ทำทุกอย่างทำธุรกิจทุกอย่างถูกต้องมาตลอด
หลังจากนี้คงต้องให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการขยายผลติดตามหาตัวคนร้าย
ที่ที่แกไม่สบายใจแกก็จะพูดคุยกันตลอดแต่รอบนี้แกไม่เคยพูดถึงไม่ได้มีปากเสียงหรือว่าไปขัดแย้งกับกับกับใครทั้งเรื่องธุรกิจทั้งเรื่อง เรื่องบุคคลอะไรก็ไม่มีครับเรื่องส่วนตัวแกก็ไม่มีที่ตัง คิดว่าไม่น่าเกี่ยวครับเพราะเหตุการณ์มันจบไปหลายปีแล้วครับ
แล้วก็ไม่ไม่เคยมีอะไรกลับมาคือเรื่องมันจบแล้วก็ไม่ไม่เคยมีเรื่องอะไรเกี่ยวคิดตังค์อีก
โครงการนี้ผมมาทำต่อจากเขาอีกทีครับมันไม่ผมไม่ได้ประมูลเองครับ
ก็เลยไม่ก็ถ้าจะบอกว่าเป็นลักษณะว่าขัดแย้งก็คิดว่าไม่ใช่
เพราะผมก็ไม่ได้ไปประมูลแข่งกับเขา
วันนี้พอให้ข้อมูลกับตำรวจเสร็จลูกชายของเสียกบก็ไปที่รถกระบะของพ่อนะฮะ
คันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ไปจุดทูบเชิญดวงวิญญาณพ่อกลับบ้าน ค่ะ
แล้วก็เอาทูบไปปักที่หน้ารถนะครับ เชิญดวงวิญญาณพ่อเนี่ยฮะ
ปักที่หน้ารถตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เดินทางกลับบ้านที่สุราธานี
นี่ฮะ ตอนนี้ได้รับศพพ่อไปที่บ้านเกิดแล้วนะครับพรุ่งนี้จะมีพิธีรดน้ำศพนะฮะ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
ตรงจุดนี้นะครับถนนปลายพระยาเขาต่อ พบว่าถนนของโครงการเนี่ย
การก่อสร้างความคืบหน้ามันก็ค่อนข้างมากแล้ว นะฮะมีการขยายถนนเกลี่ยลูกรังครบ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรแล้วนะครับ
เป็นโครงการปรับปรุงถนนสองเลนให้เป็นสี่เลนนะครับ มูลค่ารับเหมาทั้งโครงการประมาณ สี่สิบสอง ล้านบาท ค่ะ
เริ่มก่อสร้างพฤษภาคมหกสามกำหนดส่งมอบงานพฤศจิกายนหกสาม นี่ใกล้แล้วนะครับ
ตรงนี้นะฮะจากสองเลนจะขยายเป็นสี่เลนแบบนี้นะครับ แล้วยังมีอีกสองโครงการที่ประมูลงานได้และดำเนินการอยู่นะฮะ
ของเสียกบนะครับแล้วก็ลูกชายนะครับ อยู่ที่ภูเก็ตนะฮะทำถนนเลียบชายทะเล ระยะทางสามกิโลเมตร
กับสุราชธานีเนี่ยปรับปรุงถนนระยะทางสองกิโลเมตร
มูลค่าเนี่ย ราวๆสามสิบถึงสี่สิบล้านบาท ทั้งสองโครงการนะ แต่ละโครงการเนี่ยราวๆสามสิบถึงสี่สิบล้านบาท ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่ลูกชายของเสียกบบอกเขากับพ่อก็โอ้โหมีอยู่หลายที่หลายจุด
แต่ไม่รู้ว่าจะไปขัดผลประโยชน์อะไรกับใครหรือเปล่าแต่ยืนยันว่าทำทุกอย่าง
ถูกต้องทุกอย่างนะฮะชาวบ้านให้ข้อมูลว่าเท่าที่รู้จักกับ
เสียกบมานะครับซึ่งทำงานในพื้นที่มานานแล้วเนี่ยพบว่าเป็น
คนพูดจาตรงไปตรงมานะเป็นคนใจดีไม่เคยมีปัญหากับชาวบ้าน
นอกจากจะยังมาคุมงานก่อสร้างเองแล้วเนี่ยแม้จะอายุถึงเจ็ด
ปี บางทียังลงมือทำงานเองด้วยนะ ถึงขั้นเคยเห็นขับรถบด
ถนนเองอะ เวลาที่คนงานขาด การก่อสร้างถนนตรงนี้ชาว
บ้านก็รับรู้อยู่แล้วว่าถนนเส้นนี้จะเสร็จสิ้นตามสัญญา
เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ระหว่างการทำงานชาวบ้านก็ได้
รับผลกระทบบ้างนะก็เป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ ถ้าปัญหาแบบ
ผลกระทบกับชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านบอกว่าไม่ใช่อะไม่ใช่
ชนวนเหตุถึงขั้นต้องมาฆ่ากันตายอะ ก็เขาทำล้นนะครับผมบอกเขาทำล้นเนี่ยมันก็ต้องมีมั้งไงใช่ไหม ขี่ฝุ่นขี่เลยแต่ว่า ไม่ถึงขั้นแต่ว่าต้องยิงกันไอ้เนี่ยครับ
คุณผู้ชมคะชาวบ้านอีกคนที่เป็นคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
ค่ะเขาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณสักห้าโมง

ตอนเย็นน่ะนะคะกำลังกินข้าวอยู่ในบ้านจู่ได้ยินเสียง
ตู้มก็เดินออกมาดูเห็นว่ารถกระบะของตัวเองที่จอดอยู่
อะค่ะถูกรถกระบะอีกคันชนท้ายแล้วก็ถลายจากบ้านไปประมาณ
สักร้อยเมตร รถคันที่มาชนหักเข้าข้างทางแต่ตอนนั้นเนี่ย
เขาก็ดูจากไกลไม่เห็นคนในรถก็เลยรีบวิ่งไปดูค่ะ
ถึงเห็นว่าเสียกบผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยนอนหมดสติตะแคง
ไปทางด้านคนนั่งเบาะข้างนะคะก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
รถกระบะของตัวเองได้รับความเสียหายค่ะเพราะว่าถูกชน
แรงมาก ตอนที่ชนเนี่ยเสียรับเหมาเหมือนกับเข้าเกียร์หนึ่งเอาไว้
ก็พุ่งชนท้ายรถเขาแบบเต็มเต็มเขาบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
นะคะเห็นหน้ากันเป็นประจำเพราะบางวันเนี่ยเขาก็มาขับรถ
ดดินด้วยตัวเองทำงานกับลูกน้อง เคยบอกคนแถวนี้ว่าเนี่ย
คนนี้เป็นเจ้าของนะไม่มีใครเชื่อเพราะว่าเขาลงพื้นที่
ทำงานเองกับลูกน้องตลอดเลย ส่วนที่มีคนตั้งปมขัดแย้ง
ว่าเอ๊ะผู้เสียชีวิตมีปัญหากับชาวบ้านหรือเปล่าเพราะรับ
เหมาทำถนนและทำถนนหล่าช้าชาวบ้านเข้าออกไม่ได้มี
ปัญหาตรงนี้ไหมคนในพื้นที่บอกว่าไม่มีนะคะไม่มีชาวบ้าน
คนไหนมีปัญหากับผู้เสียชีวิตเลยแล้วก็ชาวบ้านเขาบอก
ว่าจริงแล้วจะว่าไปเนี่ยถนนสายนี้ถือว่าสร้าง

เหมือนรถเขา เสียหลักมาชนนะครับ พอออกมาดูก็ เห็น รถ
กระบะครับอยู่ที่จุดตรงนั้นนะครับแล้วก็รถกระบะผม
กระเด็นไปประมาณร้อยเมตรนะเดินเดินเดินไปก็มีลูกน้อง
ครับขับรถสิบล้อสิบล้อถมดินอยู่เนี่ยเขามาจอด มาสองคน
เดินมาคุยกับผมว่าคนไปไหน
ผมก็บอกว่าไม่รู้ลองลองดูในรถนี้
ลูกน้องแกก็เฉง้อมองไปในรถโอ้อยู่ตรงนี้
แล้วก็ช่วยกันผมก็เออเดี๋ยวผมโทรรถพยาบาล
คุณผู้ชมคะทางด้านของผู้รับเหมาวางท่อของโครงการสร้างถนนเนี้ยค่ะ
ก็บอกว่าตัวเสียที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
จะกลับมาจากไซส์งานนี้ได้สองวันแล้วก็มาถูกยิงเสียชีวิต
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยตัวเขากำลังขับรถสิบล้อ
เขาก็สังเกตเห็นนะคะว่ารถกระบะเหมือนกับเสียหลักตกข้างทาง

ตอนแรกคิดว่าแค่หมดสติพอไปดูใกล้ใกล้โอ้โหเลือดเต็มตัวเลยค่ะ
คนงานมาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่เสียจะถูกยิงเนี่ยนะ
เห็นว่ามีรถยนต์สองคันขับมาประกบ
มีผู้ชายสามคนเดินเข้ามาหาแล้วก็ยิงปืนใส่เสียไปสองนัด
เหยียบคันเร่งที่ใส่เกียร์หนึ่งอยู่นะคะ
แล้วก็พุ่งไปชนท้ายรถกระบะของชาวบ้านที่จอดอยู่ข้างทาง
รถของเสียก็เสียหลักตกไปข้างทาง
คือนิสัยของเสียเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าคือเสียแกเป็นคนพูดตรง
พูดเสียงดังไม่รู้ว่าคนอาจจะไม่ชอบหรือเปล่า
แต่คนงานทุกคนรู้ว่าแกเป็นคนแบบนี้พูดจารักษณะแบบนี้
แต่จริงแล้วแกเป็นคนไม่มีอะไรเป็นคนจิตใจดีมากค่ะ
ถนนดำมันแล้วก็มีรถมาประกบพอดีแล้วก็ยิงแล้วก็แกก็วูบไปข้าง
ก็เสียหลักเสียเป็นคนดีครับแกดีดีได้มากแต่ว่าแกชอบพูดกาดอย่างนั้นแต่ว่าในใจแก
แกเป็นคนดีทำงานแกไม่ไม่ไม่เคยตะคอกใส่พวกผมเลยแต่ว่าทำงานกับช่างกับผมอะไรไม่มีเลยไม่เคยตะคอกเลยก็ดีมาตลอดผมไม่ทราบจริงๆผมบอกให้ไม่ได้จริงๆนะว่า ผมไม่เคยรู้เลยเรื่องแกผมผมเพราะผมไม่ได้เข้าลึกอย่างนั้นนะผมมาเป็นหมอหมอต่อจากกองแกเป็นเป็นหมอต่องานนะ นี่ถ้ามันมา
ใช่ค่ะก็มีหลักฐานอย่างที่บอกก็มีรถต้องสงสัยสามคันแล้วก็มีพยานที่เขาพอจะเห็นก็มีแค่นี้แหละ